เมื่อวานนี้วันวาเลนไทยนะฮะวันแห่งความรักก็มีเหตุสลดเกิดขึ้น
กับสามีภรรยาคู่หนึ่งที่จังหวัดสะแก้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะฮะ
กู้ภัยต้องมางมนะครับเป็นสระน้ำขนาดใหญ่แล้วก็ลึกด้วยนะครับ
สภาพศพตอนที่งมขึ้นมาได้เนี่ย
ชาวบ้านที่ไปดูเหตุการณ์ก็สลดหดหู่แล้วครับ
เพราะว่าศพของทั้งคู่ยังคงกอดคอกันแน่นเลยนะฮะ

พื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ในตำบลคลองหินปูนอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้วนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุมีคนจมน้ำในสระน้ำขนาดสิบกว่าไร่
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันค้นหานะครับ

ผู้เสียชีวิตทั้งสองศพคือนายสมควรบุญหนุนอายุห้าสิบสี่ปี
กับนางกุหลาบโสภาอายุห้าสิบสามปีนะครับ
เป็นสามีภรรยากันอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ใช้ชีวิตร่วมกันตอนที่อายุก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ
มาอยู่ด้วยกันได้สักสามสี่ปีไม่มีลูกด้วยกัน
แล้วพื้นที่เกิดเหตุเป็นสระน้ำที่ใช้ในการเกษตรประจำหมู่บ้านเนื้อที่สิบกว่าไร่นะครับ
ทั้งสองสามีภรรยาเนี่ยปกติก็มักจะมาอาบน้ำที่สระน้ำการเกษตรตรงนี้นะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาก็จะมาใช้กันตรงนี้ด้วยนะครับ
คาดว่าฝ่ายของสามีน่าจะเป็นตะคริวนะครับ
อาบน้ำแล้วตะโกนเรียกให้ภรรยาช่วยภรรยาก็กระโดดลงไปช่วยนะครับ
แต่ทั้งสองคนจมน้ำหายไปนะครับ
ทีนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็เห็นว่าหายไปนานนะฮะ
ก็พยายามตามหาก็ไม่เจอนะครับ
ก็เลยไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยค้นหากระทั่งพบศพอยู่ใต้น้ำจริงนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าตอนเช้าเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งจากคนงานที่อยู่ด้วยกันกับสองผัวเมียบอกว่าทั้งคู่ไปอาบน้ำในสระแล้วก็หายไป
ก็เลยมาแจ้งตำรวจแล้วก็แจ้งนายอำเภอนะครับแจ้งกู้ภัยให้มาหานะครับแล้วก็มาเจอนะฮะ
คาดว่าทั้งคู่ช่วงที่ลงไปอาบน้ำเนี่ยน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ลื่นแล้วก็ลอยน้ำไปไกลไปในจุดที่เป็นน้ำลึกแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ
ก็เลยพยายามลงไปช่วยกันสุดท้ายเลยกอดคอกันจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
น้องชายของนางกุหลาบบอกว่าพี่สาวมาอยู่กินกับนายสมควรสักสามสี่ปีแล้วไม่มีลูกทำอาชีพรับจ้างตัดอ้อย
ช่วงเย็นมักพากันไปอาบน้ำที่สระน้ำแห่งนี้นะครับ ระหว่างนั้นก็ เกิดการเป็นตะคริวกันขึ้นนะครับ
ส่วนตัวของพี่สาวเนี่ยที่ลงไปช่วยสามีที่เป็นตะคริวเนี่ยพี่สาวว่ายน้ำไม่เป็นนะ แต่ก็พยายามจะไปช่วยสามีนะครับ ค่ะ
ตอนนี้ ที่วัดหนองแก่ก็เป็นสถานที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลของนายสมควรนะครับ
ซึ่งทางผู้เป็นแม่บอกว่าลูกชายและภรรยาเนี่ยรักกันมากมีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอด
แต่ก็ไม่คิดว่าทั้งคู่จะมาจบชีวิตด้วยความเศร้าแบบนี้นะฮะ ค่ะ